ล้าน

ลูกค้าเขามาซื้อลูกชิ้นพอดี
เขากำลังมาถามเหตุการณ์ของของแฟนพอดีเลยค่ะ

มีคุณแม่มีน้องกี่คนอยู่ตรงนั้น

พอครั้งที่สามแล้วก็เอารถไม่อยู่อะค่ะก็

พอหันมาว่าลูกสาวไม่ยอมวิ่ง

แต่ไม่ทันโดนชนก้นหน่อยหนึ่งอะค่ะ

ตกกระใจเพราะว่าแม่เขาฝากพี่สาวนะ

แล้วรถมันก็จะมาอยู่ตรงน้าเขาพอดี

ตอนนี้เดชบุญคือกับไอ้ที่กระป๋องปูนที่ตั้งล่ม

ขาเขาก็เจ็บไปหลายวันนะคะ
ตอนนี้ด้วยเรื่องทั้งหมดเนี่ยสองเรื่อง

จากเจ็บตัวแล้วต้องเป็นหนี้อีก

สภาพจิตใจผมกับแฟนนี่ทีแรกแฟนไปปอบว่าไม่มีไม่เป็นไร
เรายังมีร้านขายของนะเลี้ยงพอเลี้ยงลูกได้เลยเนี่ย
ผมนอนไม่รับแต่ว่าพอเวลามองลูกเราในความโชคร้าย
มีความโชคดีที่ว่าอย่างน้อยไม่มีใครเป็นอะไรไปเลยสักคน
อะไรอย่างนี้ยังอยู่กันครบ
แล้วตอนนี้รายได้ที่บ้านนะคะมาจากอะไร
รายได้ที่บ้านมาจากที่ขายของที่โรงเรียน

ถ้าพ่อแม่ถูกฟ้องแล้วเอาไปติดคุก
มุกจะจะทำยังไงลูก

ต้องทำทุกอย่างค่ะ
เราจะช่วยยังไงได้บ้างเรายังเด็กอยู่เลย

ก็ทำค่ะแต่ต้องเป็นงานที่สุจริตค่ะ

การร้องเพลงเปลี่ยนเป็นเงิน

เป็นทุนเพื่อสู้ชีวิตของครอบครัว
เรามีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้ไหมครับ

คุณแม่คะ

ทุกข์อะไรมากที่สุดเลยนะตอนนี้

ตอนนี้ผอโรงเรียนก็พยายามหาทุน

แล้ว คนที่สองก็ให้กู้

แล้วที่แม่รัดอยู่ตรงเอวนี่คือเกิด
สาเหตุเกิดจากอะไรคะไม่สบายเป็นอะไร?
เป็นโรคกระดูกเสื่อมหมอนรองกระดูกเสื่อม

เขาจะให้ผ่าตัดแต่แม่ไม่กล้าเสี่ยง

กลัวว่าผ่านแล้วจะเดินไม่ได้ไม่มีใครเลี้ยงลูก

มันไปกระทบไหมทำให้เรา
เรียนอ่อนลงไหม?
หนูก็ตั้งใจเรียนเหมือนเดิมเพราะคิดว่าถ้าตั้งใจเรียนก็จะได้มีงานดี
ดีทำค่ะ
หน้าที่ของมุกตอนนี้ อย่างแรกเลยคือต้องตั้งใจเรียนอย่างที่สอง
ช่วยพ่อแม่

หน้าที่ของมุกตรงนี้สำหรับรายการร้องได้ล้าน
หนูต้องร้องเพลงให้ถูกต้อง
รายการเรามีเงินให้สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะสูงสุดเลยหนึ่งล้านบาท
แต่วันนี้อาจจะถามมุกว่า
มุกมาออกรายการร้องได้ให้ล้านมุกต้องการ เงินทุนไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นบาทค่ะ หกหมื่นบาท
หรือจะเอาเงินหกหมื่นไปทำอะไร
ไปช่วยแม่ค่ะแล้วก็เอามาให้เป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองแล้วก็น้องค่ะ
หมื่นนี่คือสี่เพลงร้องให้ได้ถูกต้อง
สี่เพลงเท่านั้นเอง กับสามตัวช่วยพี่เป๊กว่าไม่ยากเลย
ก่อนจะแข่งขันก่อนจะร้องไปมุกไปไปหาคุณพ่อคุณแม่หน่อยไปครับ
ไปขอกำลังใจนะไปขอคำอวยพรดี
มาสู่การแข่งขันกันเลยนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตตัวน้อยของเรานะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าทำได้ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง

มีลีลาที่ไม่เหมือนใครจริง
โทรเพลงนี้เป็นไงล่ะ

อยู่บ้านค่ะ เพลงของคุณสุนารีค่ะ เพลงของใครอะลูก เหรอ
ชื่อเพลงอะไรคะเนี่ย จำเสียงเลี้ยงพ่อค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เรากี่เปอร์เซ็นต์เพลงนี้ ห้าสิบห้าสิบค่ะ ห้าสิบห้าสิบ
เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดีนะครับสำหรับเพลงแรก
หยุดไม่ได้นะครับต้องร้องต้องสู้อย่างเดียวแล้วก็ร้องผิดก็ไม่ได้ด้วย
ร้องผิดก็คือกลับบ้าน โดยไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่เรามีตัวช่วยให้
ใช่นะครับตัดสินใจให้ดีมาถึงตัวช่วยกันบ้างนะครับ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
ถึงเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

มองเขาในหน้าแล้วใจหาย
สงสารแท้สงสารพ่อแม่จับใจ
ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้
เพราะทั่วนาไรดินแด
ง
เหยียบย่องเยืองย่าง
ปลายทางที่กรุงไทย
พ่อแม่จ้า ลูกลาไกล
พอช่วยกันได้ยังมีแรง
ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแรง
จำต้องไปขายแรง
มากันแล้ง
กันตาย
ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา
งานหนักเบาลูกทำได้
พอมีเงินเดือน
จะรีบส่งไม่เสียดาย
ลูกจะหามาให้
เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ
เหยียบย่องเยืองย่าง
ลูกค้างก็คงห่วง
พอรู้เรื่องเมืองหลวง
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่
พ่อ เพราะในดวงจิตลูกรู้ผิด
รู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ
ลูกจะไม่ท้อ ขอทด แทน อ้าวต้องปรบมือให้ดังๆนะครับ

เพลงคติประจำ

ของน้องมุกนะลูกนะ
ถ้าร้องไม่ผิดเลยนะครับ
ก็จะได้รับหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ก้าวไปสู่เพลงที่สอง
สองหมื่นบาทมาดูผลกันเลยนะครับ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
มุก ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ใช่

ร้องได้ถูกต้องหมดทุกคำไม่ผิดเลยครับ

เพลงนี้ชื่อเพลงว่าจำเสี่ยงเลี้ยงพ่อจากคุณสุนารีราชศรีมานะครับ
เอาละครับตอนนี้ความฝันของมุกนะครับ
ใกล้เข้ามาแล้วต้องการแค่สี่เพลงหกหมื่น
ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงได้แล้ว
เราได้แล้วหนึ่งหมื่นบาท
เหลืออีกห้าหมื่นความฝันก็จะสำเร็จรู้ล่วงนะคะ
จิตใจเราตื่นเต้นเหลือเกินเราเลิกกันแค่นี้ก่อนดีกว่า

อยากให้น้องเขาไปตั้งตัวตั้งสติ
คุณผู้ชมก็สามารถกลับมาติดตามนะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจน้องมุกนะคะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
เวลาแบบนี้ค่ะเวลาดีค่ะหกโมงยี่สิบนะคะ
แล้วกลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกันใหม่นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้สวัสดีครับ

ตอนนั้นซีก้าวไม่ออกเลยรถมันใกล้ซีแค่ไหนลูกค่ะ
หนูอยู่ตรงนี้รถอยู่ตรงนี้

หนูเป็นคนขี้อายค่ะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ
แล้วขี้อายแบบนี้มาออกทีวีอย่างนี้ไม่อายเหรอคะ?
หนูว่าหนูตัดปัญหาความขี้อายไว้ก่อน
หนูอยากมาหาเงินให้พ่อแม่มากกว่าค่ะ
ถ้าอาประกาศอะไรไปยอมรับในคำตัดสินนะครับ
น่ารักค่ะ
มุกร้อง